โค้งร้านค้าก็เหมือนกันนะจะ ไปไหนก็ต้องล็อกร้านให้ดีๆนะคุณผู้ชมเพราะว่าร้านกาแฟชื่อดังร้านต่อไปนี้ที่จะให้ดูโดนโจรค่ะโดนขโมยเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปเสียหายไปเยอะแยะเหมือนกันค่ะไป ดูภาพกันนะอืม ครับ
จึงต้องมีการเร่งตามจับกลุ่มตัวคนร้ายชายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะเพราะว่าจากกล้องเห็นชัดเลยรูปพรรณสันฐานนะ
ซึ่งเป็นเบอร์โทรของสพบ้านไผ่เลยนะคะและอีกหนึ่งเบอร์ก็คือเบอร์ของรองผู้กำกับสพบ้านไผ่
ใครเห็นเบาะแสของชายคนนี้มีรางวัลนำจับให้นะคะแล้วเอามาดูเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันด้วย

ช่วยกันเป็นหูเป็นตานะคุณชิสา ที่ไหนก็มีโจรไปหมดเลยนะคะ